หลายคนบอกว่าคนผอมเนี่ยมันโชคดีไม่มีพุง
แต่บอกเลยว่าผอมแบบพี่แจ๊ดเนี่ยพุงโตอยู่เหมือนกันช่วงนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องลดพุงกันหน่อย
ลดไปลดมาเขาบอกงานนี้ได้ดีนะ

จะเกี่ยวข้องกันยังไงไปชมกันในช่วง
จอแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
มาจ้ามาจ้ามาดูลีลาเอวหวานของตัวท็อปอินฟลูเอนเซอร์
ยูทูบเบอร์ตลกพิธีกรนักร้องนักแสดงชื่อดังท่านหนึ่ง
กว่าจะบรรยายสเตตัสพี่แกเสร็จก็เล่นเอาคอแห้งเหมือนกันจ้า
อะจะใครซะอีกล่ะคะถ้าไม่ใช่แจ๊ดชวนชื่น

บอกเลยช่วงนี้พี่แกขาขึ้น
ขึ้นจริงแบบไม่ใช่มุกขึ้นมาก่ายหน้าผากนะจ๊ะ
งานรีวงรีวิวสินค้ารอคว้าตัวกันอยู่เพียบ
ก็เลยต้องเร่งเสริมหล่อย่อขนาดพุงลงนิดพิชิตความปัง
ลีลาการควงจะเด็ดดวงขนาดไหนจัดไปเลยพี่
เออเออเออเออ เออ วันนี้ยังไหวไม่เมาชูมือให้ดูหน่อยได้ไหม โอ้ยอย่างเท่

แหม เอาใหญ่เชียวนะถึงว่าพี่แจ๊ดควงเอวพริ้วชุดใหญ่
ใส่สุดเกียร์เพราะมีเมียคอยชมคอยเชียร์อยู่นี่เอง
ว้าวสุดยอดแหละครอบครัวตัวอย่าง